จากฟุตบอลชายนะคะมาต่อกันที่ฟุตบอลหญิงกันบ้างค่ะ
มีคิวที่จะลงแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก
ฟุตบอลโลกหญิงนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้
เตรียมที่จะประกาศรายชื่อ ยี่สิบห้า คนนะคะ

ซึ่งโค้ชหนึ่งก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีปัญหานักเตะบาดเจ็บเลยค่ะ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะ
ก็มีการจัดการประชุมเตรียมความพร้อมทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ
ก่อนที่จะไปลุยศึกฟุตบอลโลกหญิง สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศส
ซึ่งไทยค่ะมีโปรแกรมที่จะลงสนามเกมแรก สิบเอ็ด มิถุนายนเจอกับสหรัฐอเมริกานะคะ
โดยโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนค่ะ
ตอนนี้ยืนยันว่านักกีฬาทั้งหมดไม่มีใครมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะคะ
แม้ว่าเพิ่งจะมีการตกลงประกาศยุติหลีกเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บของนักกีฬา
สำหรับช่วงโค้งสุดท้ายนะตอนนี้นะคะก็ติวเข้มเต็มที่ค่ะ
เพื่อให้นักเตะได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจเทคติกมากที่สุด
ส่วนการตัดตัวผู้เล่นจะมีการประกาศพรุ่งนี้นะคะ ยี่สิบห้า คนสุดท้าย
เพื่อที่จะเดินทางไปเก็บตัวที่เบลเยี่ยมแล้วก็ฝรั่งเศส
รวมถึงลงอุ่นเครื่องกับทีมสามนัดด้วยนะคะก็มีอุ่นเครื่องกับทีมชาติฝรั่งเศสยี่สิบห้าพฤษภาคม
อุ่นเครื่องกับทีมชาติเบลเยียม หนึ่ง มิถุนายน แล้วก็อุ่นเครื่องกับสโมสรคอนทิช เอฟ ซี ในลีกเบลเยียมวันที่ สี่ มิถุนายน
ก่อนที่จะตัดตัวเหลือ ยี่สิบสาม คนสุดท้าย ซึ่งก็จะมีกำหนดส่งรายชื่อได้จนถึงวันที่ เก้า มิถุนายน
หรือว่าสองวันก่อนเกมการแข่งขันแมชแรกค่ะ
เตรียมตัวมาดี น้องๆในทีมที่จะเดินทางไปแข่งขันไม่มีใครบาดเจ็บค่ะ
จะตัดตัวอะไรยังไงเมื่อไหร่
ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในใจแล้วนะคะเพียงแต่เราอยากให้กระบวนการของการฝึกซ้อมจนก่อนเดินทางเนี่ยมีความเข้มข้นอยู่ตลอดเวลาก็

ยังตอนนี้ฝึกซ้อมอยู่กับทีมก็คือมีน้องมิรันดากับน้องทิฟฟานี่
นะคะก็คือยังอยู่ในทีมก็อยู่ในในมีอยู่ทุกคนมีโอกาสที่จะเดินทางไปแข่งขันฟุตบอลโลก
เพราะว่าก่อนเราจะเข้าแข่งขันฟุตบอลโลกในเกมแรกเนี่ยก็วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ
ตอนตรงนี้เราก็อยากได้นักกีฬาที่มีความพร้อมมากที่สุด
ซึ่งนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะต้องส่งกำลังใจให้กันเยอะค่ะ
เพราะว่าจะลงเกมแรกในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย
ต้องเจอกับศึกหนักเลยค่ะสหรัฐอเมริกาเป็นแชมป์เก่าแล้วก็แชมป์สามสมัยด้วย
แข่งขัน สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ส่งกำลังใจให้พวกเธอกันด้วยนะคะ